น่ากลัวนะคะทีนี้มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์น่ากลัวค่ะ
คาดว่าอาจจะเป็นเรื่องของความหึงหวงหรือไม่ก็เป็นความโกรธไม่เข้าใจกันในบางปัญหาสำหรับอดีตสามี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะคืออดีตสามีเนี่ยเขาบุกเข้าไปในห้องเช่าของอดีตภรรยาที่เขาอยู่กับสามีใหม่
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายสามีใหม่แบบโอ้โหโหดมากทำร้ายร่างกายเขาจนสมองบวมอะคือจับสามีใหม่แก้ผ้านะคะ
กระทืบไปที่อวัยวะเพศแล้วก็ใช้มือดึงจนฉีกขาดอาการสาหัสค่ะจะใช้การได้หรือเปล่าเนี่ยหมอยังบอกห้าสิบห้าสิบเลยอะค่ะ
เนี่ยเบื้องต้นตอนแรกเนี่ยคาดว่าเป็นเรื่องของความหึงหวงแต่ตัวอดีตภรรยาบอกว่าไม่น่าจะใช่ความหึงหวง
เลิกกันมาเป็นปีแล้วที่เลิกกันก็เพราะอดีตสามีเนี่ยชอบเสพยาเสพติดแล้วก็ชอบทำร้ายร่างกาย
แต่ว่ามีปัญหาเรื่องของใบเสร็จค่างวดรถจักรยานยนต์ที่อดีตสามีถามหา
อดีตภรรยาเขาคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้มากกว่าเรื่องของความหึงหวง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะนางแววอายุสามสิบสี่ปีถูกอดีตสามีคือนายสมานโสมอายุสามสิบสามปี
บุกเข้ามาภายในห้องเช่าในซอยข้างด่านสุรกากรอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
แล้วก็ปรีเข้าไปทำร้ายร่างกาย
ต่อยนายวิทยาอายุสี่สิบหกปีซึ่งเป็นสามีใหม่

แล้วก็เตะกระทืบไปที่อวัยวะเพศ
เอามือดึงจนฉีกขาดนะคะ
ยังไม่หนำใจนะสามีเก่าคนนี้วกรถกลับมา
คราวนี้ใช้รถจักรยานยนต์
เหยียบทับไปที่ร่างอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
โอ้โหจนนายวิทยาคนนี้สามีใหม่คนนี้นอนแน่นิ่ง
เพื่อนบ้านมายืนมุงดูกันเยอะมาก

ก็มองว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัว
เรื่องชู้สาวก็ได้แต่มุงดูกันแบบนั้นนะคะ
เขาเกือบตายนะเขาสาหัสนะคะ
เรื่องผัวผัวเมียเมียอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ช่วย

ไปคุยกับนางแววซึ่งเป็นอดีตภรรยาผู้ก่อเหตุนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองเมื่อวานนี้
ตัวเองกับสามีใหม่ก็นอนหลับกันอยู่ในห้องเช่าอะค่ะ
หลับสนิทกันเลยอยู่นายสมานสามีเก่า
ขี่รถจักรยานยนต์มามากับลูกสาวด้วยนะ
แล้วก็มาเคาะที่ประตูบ้านพอเปิดประตูเท่านั้นแหละ
นายสมานอดีตสามีก็พุ่งเข้าไปในห้อง
ทำร้ายร่างกายสามีใหม่ทั้งกระทืบ
ลากมาถอดเสื้อถอดผ้าจนเขาล่อนจ้อนนะคะ
กระทืบซ้ำไปที่อวัยวะเพศ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ทับร่างเขาซ้ำอีก
มาวิ่งออกมาแล้วนี่มันตามมันตามมันวิ่ง

ใช้เท้ากระทืบที่หน้าแกเตะที่หน้าแก

ถ้ามึงไม่ตายกูก็จะกูก็จะกลับมาเอามึงให้ตาย

มันขับรถมาอีกมันเหยียบแขนแก

แล้วมันก็ดึงกางเกงแกออก
ดึงเกงแกออกเสร็จแล้วมันก็ดึงอวัยวะเพศแก
กระชากอะค่ะไม่ได้ไม่ได้ใช้มีดใช้อะไรนะคะ

กระชากจนหนังข้างตรงนี้ค่ะ

คนเจ็บก็นอนแน่นอนแน่นิ่งไปเรา

จริงแล้วก็เลิกกันไปนานแล้วนะ

นายสมานคนนี้เสพยาเสพติด

พออยากจะเสพยาก็ทุบตีเมีย
ทนไม่ไหวหนีมาเป็นปีแล้วนะคะ

เพราะว่านายสมานไม่ยอมให้ลูกมาอยู่กับตัวเอง
ยืนยันว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องของความหึงหวงอะค่ะ
เพราะว่าเลิกกันไปปีกว่าแล้ว

สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของใบเสร็จ

ที่นายสมานถามถึงก่อนที่จะลงมือทำร้าย น่าจะใช่ค่ะเพราะว่ามันก็บอกอยู่ว่า มึงรีบเอาใบมึงรีบเอามาให้กูนะไม่งั้นเดี๋ยวกูจะมาอีกรอบนึง ก็ยังงงอยู่ว่าแค่เรื่องใบเสร็จแค่นั้นทำไมมันถึงเป็นได้ถึงขนาดนี้ มันแค่ใบเสร็จรับ
ใช่ค่ะมันเป็นแค่ใบเสร็จกระดาษใบเสร็จ
ของบริษัทบริษัทหนึ่งที่เราเอาไปเอาเอาไปเข้าเอารถไปเข้าไฟแนนซ์อะ มันไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้ป่ะพี่เพราะว่ามันไม่ใช่สมุดเล่มเขียวของรถมันไม่ใช่เอกสารอะไรที่สำคัญเกี่ยวกับรถอะ แต่ทำไมมันถึงทำ
ขนาดนี้คนอื่นเขาก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องหึงเรื่องห่วงแต่มันก็บอกอยู่ว่ามึงไปแล้วกูไม่เคยรักมึงกูกูเลิกรักมึงแล้วมึงต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่แล้วกูก็จะหาใหม่
ถ้ามันพูดถึงขนาดนี้ก็แสดงว่ามันไม่ได้คิดอะไรกับ เราแล้ว เลิกกัน ได้ครับ
โอ้โหแล้วเขายังเจ็บหนักอยู่เลยนะคุณภาคภูมิสามีใหม่คนนี้

เพราะว่าอย่างอดีตภรรยาบอกว่า

มันก็เรื่องแค่นี้เองอะเนี่ยอาการสามีใหม่เนี่ยนะคะหมอบอกว่าสมองบวมเลยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าได้รับการกระทบกระเทือนหนักอะค่ะส่วนอวัยวะเพศที่เป็นรอยฉีกขาด
เป็นแผลชะกันจะกลับมาใช้งานเหมือนเดิมได้หรือเปล่าหมอบอกว่ายังห้าสิบห้าสิบนะ
แล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องว่ากันไปเรื่องของคดีความค่ะ
อดีตภรรยาบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตสามีเก่าคนก่อเหตุ
คนนี้ให้ถึงที่สุดแล้วก็แจ้งความเอาไว้แล้วเรียบร้อย
ทีนี้ตำรวจสพคลองลึกก็บอกว่าคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญ
เป็นการกระทำอย่างอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ตำรวจจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดตรงไปตรงมาตอนนี้รู้ตัว
รู้บ้านของคนก่อเหตุเดี๋ยวจะออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ถ้าไม่มาก็จะออกหมายจับทันทีไม่ต้องเรียกถึงสองครั้ง